ขับรถฝ่าไปกับฝ่ายน้ำล้นเนี่ยคือขามาเขาขับผ่านไปได้
รถผ่านฝ่ายน้ำล้นแต่รอบนี้น้ำมันไหลเชี่ยวกรากมาก
พัดทั้งคนทั้งรถเนี่ยตกลงไปน้ำแรงมากนะครับ
แล้วกว่าจะหาเจอเนี่ยสิบห้าชั่วโมงผ่านไป ตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่คือวินาทีตอนที่นำร่างของผู้ที่ศูนย์หาย
คือเมื่อวานเนี่ย เรายังค้นหาอยู่ ก็เลยนับเป็นผู้สูญหาย ค่ะ อืม
แต่วันนี้ปรากฏว่า พบร่างไร้วิญญาณครับเธอเสียชีวิตนะฮะ
ร่างของนางสาวชนิดาปิ่นเขียนอายุ สามสิบเก้า ปีครับ
หลังจากที่หายไปพร้อมกันกับรถของเธอที่เธอเนี่ยขับรถฝ่าฝ่ายน้ำล้น
ฝ่ายน้ำล้นชื่อว่าห้วยสาวโศกบางคนบอกว่าโอ้โหชื่อฝ่ายนี่ก็ ดูเหมือนว่า ใช่
ชื่อก็น่ากลัวเหมือนกันนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีผู้หญิงมาจบชีวิตตายอยู่ตรงนี้ ค่ะ
ฝ่ายนี้ครับอยู่ในพื้นที่บ้านสุขสำราญอำเภอตากฟ้าที่นครสวรรค์ครับ
เธอเนี่ยขับรถกลับไปบ้านที่อำเภอภัยสาลี บ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ครับ
เจ้าหน้าที่เร่งค้นหา ค้นหาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่เจอจนกระทั่งล่าสุดครับ
เจอร่างของเธอระยะเวลาการค้นหานานกว่า สิบห้า ชั่วโมงด้วยกัน
จุดที่เจอร่างตรงนี้นะครับคุณขวัญคุณผู้ชมเนี่ยจุดนี้นะห่างจากบริเวณจุดที่รถเธอเนี่ยตกจากฝายเนี่ยหนึ่งกิโลเมตรด้วยกัน
นี่คือร่างของผู้ตายนะครับลองย้อนกลับไปดูในจังหวะที่รถตกฝ่ายหน่อยนะฮะ
จังหวะที่รถตกฝ่ายแล้วน้ำแรงมากอะเนี่ยต้องเอาเครนมายกขึ้น
จากตรงนี้ ไปเจอร่างไกลอีกเป็นกิโลนะครับ
ชาวบ้านเนี่ยแจ้งตำรวจบอกว่าคุณตำรวจโรงพักที่ตากฟ้าบอกว่า

แล้วก็ประสานกู้ชีพกู้ภัยชุดประดาน้ำ
ระดมกำลังกันค้นหาเจอรถก่อน
กว่าจะดึงเอารถขึ้นมาได้แล้วดูความแรงของน้ำคุณขวัญ
แล้วดูสีน้ำสิครับโอ้โหสีมันขุ่นมากเลยนะ
เอารถขึ้นมาได้ปรากฏว่าฝั่งคนขับมันมีรอยทุบแตก
เจ้าหน้าที่ที่เขาลงไปดำน้ำเนี่ยตอนแรกเขายังมีหวัง
หวังว่ามันจะมีปฏิหารเพราะว่ามีรอยทุบแตก
เป็นไปได้ไหมว่า ผู้ตายตอนนั้นอาจจะยังมีสติ
แล้วก็สามารถที่จะทุบประตูหรือกระจกแตกแล้วเอาตัวเองออกไปได้
คือพยายามจะหนีเอาตัวรอดแน่
ถูกต้องก็เลยเป็นเหตุทำให้ค้นหาเมื่อวานนี้ยังไม่เจอ
ยังหวังลึกว่าน่าจะรอด
แต่สุดท้ายครับ หลังจากที่ค้นหาทั้งกลางวันกลางคืน
นี่ภาพเมื่อคืนนี้นะฮะ ก็ยังไม่เจอ ค่ะ
แล้วถังออกซิเจนหมดด้วย ก็เลยต้องมาเริ่มค้นหาภารกิจกันใหม่ อืม
ในวันนี้ก่อนที่จะไปเจอร่างของผู้ตายนะครับ
ความยากหนึ่งกระแสน้ำไหลเชี่ยวแรงดูครับ

แล้วใต้น้ำลงไปมันมีพวกก่อย่าเศษวัชพืชอะไรต่าง
ต่อไม้อีกเป็นอุปสรรคมากครับ
ญาติของผู้ตายบอกว่าผู้ตายขับรถไปเยี่ยมแม่ที่อำเภอตากฟ้า
แล้วขากลับที่ภัยสาลีเนี่ยนะฮะมาถึงฝ่ายน้ำล้นตรงจุดนี้เนี่ย
ก็คงจะคิดแหละว่าตอนไปเรายังขับผ่านไปได้

พอขากลับทำไมมันจะผ่านไม่ได้ล่ะ

ก็เลยพัดทั้งคนทั้งรถนั้นจมลงไป